เริ่มกันด้วยข่าวเศร้าของวงการบันเทิงกันเลยนะคะ
คุณผู้ชมวันนี้ค่ะเพจดาราภาพยนตร์นะคะ

เพราะว่าเขามีผลงานการแสดงมาแล้วเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ตีใหญ่นะซีอุยตุ๊กตาผี
และเขาก็เสียชีวิตอย่างสงบเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เนื่องจากว่ามีปัญหาทางสุขภาพที่ป่วยเรื้อรังมาเป็นระยะเวลานานด้วย
โดยครอบครัวก็จะมีกำหนดสวดพระอภิษฐรรมศพตั้งแต่คืนวันนี้ค่ะ
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจศพในวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ
ที่วัดใหม่น้องกรดจังหวัดนครสวรรค์บ้านเกิดของคุณเจนั่นเองค่ะ
บันเทิงไทยรัฐของเราก็แสดงความเสียใจมาในโอกาสนี้ด้วย
ถือว่าเป็นบุคลากรของวงการบันเทิงอีกหนึ่งคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะ